เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ ที่จังหวัดราชบุรีนะจุดนี้พิกัดนี้ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตรวจสอบ คนเจ็บ ไปตรวจสอบ
มีผู้เสียชีวิตไหมพอไปถึงเนี่ยเจอกระบะติดคอก
ทะเบียนนครปฐมยางล้อหลังฝั่งซ้ายเดี๋ยวจะให้ดูสภาพด้วย
ยางแตกค่ะแล้วผักดูสิถุงผักเนี่ยเกลือนกลางถนนแบบนี้เลย
นี่นี่คุณเห็นไหมเอาบาร์อาจจะบังนิดนึงอะบาร์ออกแล้วเนี่ย
ยางเป็นแบบนี้ค่ะดู สิโอ้ โหมันไปต่อไม่ได้หรอกค่ะ โอ้โ ฮ
แล้วอย่างหนึ่งนะตอนที่ไปตรวจเจอศพศพอยู่ใต้ท้องรถ
เป็นศพของนายธนวัฒน์ ชื่อด้วงนะคะอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นคนขับกระบะนี่แหละ
โดนแบบคานของเครื่องน่ะมันทับอยู่ เพราะตอนที่เสียหลักแล้วเนี่ย เออ
แรงอัดแรงกระแทกตัวเขานี่กระเด็นออกจากตัวรถนะ
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่นำศพออกมาจากใต้ท้องรถใบหน้าฝั่งซ้ายยุบไปเลยคุณ
คนขับกระเด็นออกมาแล้วในรถยังมีคนเจ็บสาหัสเป็นผู้หญิงอีกคนนึงนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลบางแพรใบหน้าอย่างที่บอกเมื่อกี้
สภาพศพใบหน้าฝั่งซ้ายยุบใช่ไหม
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องเคลียร์เส้นทางเปิดการจราจรค่ะ
ซึ่งคนเจ็บคนตายเนี่ยนะเขากำลังกลับจากไปซื้อผัก
ตลาดที่ราชบุรีจะไปส่งให้ลูกค้า
แล้วมันเกิดยางหลังฝั่งซ้ายระเบิด
กลายเป็นอุบัติเหตุและเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ